กายที่มีสุขภาพดีก็หมายความว่า
กายที่แข็งแรงที่เดินได้ยืนได้นั่งได้
มีกำลัง มีทุกอย่าง
รวมทั้งมีความคิดที่ดี
ถ้ามีสุขภาพจิตที่ดีก็มีกำลัง
ที่จะทำให้มีความเจริญรุ่งเรืองแก่ตัว
และมีความเจริญรุ่งเรืองในสังคม
พระราชดำรัสในโอกาสที่คณะจิตแพทย์
นักวิชาการสุขภาพจิตอาจารย์จากมหาวิทยาลัย
และผู้ทรงคุณวุฒิจากสถาบันต่าง
เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท
ณพระตำหนักภูพิงราชนิเวศ
วันอังคารที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช
สองพันห้าร้อยยี่สิบ